เอามาดูกันที่นักร้องหนุ่มแซคชุมแพรกันบ้างดีกว่า
หลายคนเป็นห่วงช่วงนี้แซคเขาก็งานเยอะ
แต่แซ็กเองบอกเลยว่าพี่ช่วงนี้ผมเครียดมาก
กลัวจะร้องเพลงไม่ได้ไปตลอดชีวิต

สำหรับนักร้องหนุ่มแซคชุมแพร

ประกอบกับเส้นเสียงอักเสบเนี่ยตอนนี้มันอักเสบมากขึ้นอีก

บอกเหนื่อยเหมือนกันพี่กินยาแล้วก็เหนื่อยแต่มันก็ดีขึ้น
ก็ทำให้วันเนี่ยอาจจะมึนตึงอึนไปบ้างเวลาเราสัมภาษณ์แซคใช่ไหม
เราก็เพิ่งรู้เหตุผลเขาอ๋อเขามึนยานะฮะ
ก็เลยส่งผลในเรื่องของการทำงานร้องเพลงเนี่ยนะคะก็เลยต้องหยุดทานไปบ้างดีกว่า
คุณหมอแนะนำว่าควรทำการผ่าตัดเส้นเสียงเรื่องใหญ่นะ
จะได้ไม่ส่งผลกระทบในการใช้ชีวิตในอนาคตนะฮะแต่ว่าพอผ่าแล้ว
มันอาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาตัวนานอีกเป็นปีเลย
แซ็กก็เลยโอ้โหเอามือไก่หน้าผากเลยคราวนี้เอาไงดี
ไม่อยากผ่าตัดเพราะว่ายังอยากทำงานร้องเพลงอยู่
พูดง่ายเลยนะครับพี่ผมยังต้องหารายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ
ก็ล่าสุดผมไปเอ็กซาเรย์คอมาฮะเขาก็ยิงกล้องเข้าไปฮะ
ถ้าถ้าเปรียบลำคลองผมก็เหมือนท่อท่อเหล็กอะฮะ มัน
ตอนนี้มันเป็นขี้สนิมมา เราจะเปล่งเสียงออกมาอย่างเงี้ยครับ
มันจะทำให้เราแบบว่าเจ็บคอหรือว่าจะทำให้แบบว่า

เวลาที่ผมต้องไปเจออยู่ในสตูฮะ
ผมจะ เลี่ยงมากเวลาที่ไปไปถ่ายรายการในสตู
แล้วก็ที่ได้แบบว่าได้ร้องเพลงแบบเสียงสูง

คิดไว้อยู่ฮะ ถ้า ถ้ามันไม่ดีขึ้นนะฮะ
ก็น่าจะต้องไปทำฮะเพราะว่าเราต้องต้องใช้เสียง
ยกมือขึ้นมาพวกเราต่อจากนี้ข้าพเจ้า
จะไม่แซวแซคชุมแพรกันอีกแล้ว
ว่าน้องเป็นอะไรอึ้น
น้องไม่สบายน้องทานยาเป็นกำลังใจให้แซคหายป่วยไว

คือเขาไปทำสกรูปเดี๋ยวติดตามได้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ใช่ ทั้งหมดเลย ใช่ไหม
เรือนขวัญเขาไปแบบเปิดแผงพระ
แบบใช้คำนี้เลยนะคะกรุพระของคุณแซคชุมแพรติดตามได้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เซียนพระเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย จริงเยอะมากขนาดนั้น